เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องไปติดตามอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกับสองท่านค่ะ
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง

ก็เมื่อวานนี้เองตลาดหุ้นไทยก็ยังปรับตัวได้ดีนะครับ
โดยมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ
จากนักลงทุนต่างชาตินะครับ
เข้ามาลงทุนในบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเมื่อวานนี้ก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ
โดยที่ซื้อไปประมาณสี่พันกว่าล้านนะครับ
โดยสรุปทั้งเดือนเดือนนี้เดือนเดียวนะครับ
ต่างชาติเองก็ซื้อไปกว่าสี่หมื่นกว่าล้านแล้วนะครับ

หุ้นกลุ่มธนาคารโดยเฉพาะธนาคารขนาดใหญ่ของบ้านเรานะครับ

ทำให้ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
โดยปรับตัวเนี่ย สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในแบงก์ใหญ่ๆนะครับ
โดยวันนี้ก็คงจะมาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งว่า

แล้วก็ยังมองว่าการเติบโตของสหรัฐอเมริกาเนี่ย

พี่หนิงตอนนี้ดูเหมือนว่าฟันโฟลเนี่ย
อาเซียนโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยนะครับ
ก็ยังถือว่าเป็นที่หมายมอง

ที่จะมาลงทุนในบ้านเรากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับตอนนี้ทำไมบ้านเราดูเหมือนจะ
ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยนะฮะ
จริงหลักคือเงินมันหาที่ลงนะคะ
ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำเคยคุยกันมาเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้ว
ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาเอง
ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสิบปีเนี่ยยังได้แค่
หนึ่งจุดห้า สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสองปียังได้ยังไม่ถึงหนึ่งเลย
แล้วก็ดอกเบี้ยบางประเทศก็ติดลบ
ศรษฐกิจยุโรปอะไรเองเขาก็ไม่ได้ดีมาก
ตอนนี้อย่างที่บอกก็คือเราเป็นเป้าหมาย
ที่คุณปิ๊กบอกก็คือว่าเราเป็นเป้าหมาย
การทำมาหาได้ของเรานี่ยังเป็นบวกอยู่

ของเราเนี่ยเดือนที่ผ่านมาที่คุณปิ๊กพูดไปก็คือสี่หมื่น
แต่จริงๆตั้งแต่ต้นปีมานี่ แปดหมื่น แล้ว

แต่ว่าจริงเนี่ยถ้าไปดูจริงเนี่ยไม่ได้เข้าเยอะ

ไต้หวันเกาหลีโอ้โหเนี่ยเขาเยอะกว่าเรา
แต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้เขาขายเรามาเยอะ
ปีนี้เราก็เลยดูเหมือนอัตราการเข้านี่ก็ดูแบบว่า
อ่าเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าก่อนหน้าสามสิบปีก่อนเนี่ยเขาขายเรา
ตลอดใช่ค่ะ ขายเราไปเยอะนะฮะ
จริงก็พูดได้เหมือนกันนะคะว่าจริงแล้วมันกลายเป็นว่าเขากลัวตกขบวนหรือเปล่า

ตกรถขายมาหลายปีแล้วเราก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับแล้วอย่างนี้อย่างในช่วงนี้เองเนี่ยนะครับก็เราจะได้ยินว่าเฮ้ย
หาผลตอบแทนหาผลตอบแทนฝรั่งหาผลตอบแทนก็กระจายลงมา
เราเองเราก็หาผลตอบแทนเพราะว่าตัวธนาคารเองหรือตราสารหนี้บ้านเราเองดอกเบี้ยก็น้อยอะนะฮะ
หรือจะไปคนบางคนเองเนี่ยจะไปลงทุนในตราสารทุนซึ่งให้ผลตอบแทนปีนี้ถือว่าค่อนข้างดี
แต่ก็บอกเอ๊ะกลัวกลัวความเสี่ยง
อย่างคุณพ่อคุณแม่เองก็รับความเสี่ยงไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เลยมีทางเลือก
ส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนี้เนี่ยเทรนด์จะเห็นเลยเงินที่เข้าเนี่ย

กองผสมคือมันเป็นเทรนด์มาแล้วว่า

ดอกเบี้ยในประเทศ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หุ้นเนี่ยมันยังมีโอกาสได้เยอะ
เขาก็เลยอะกล้ากลัวมาอยู่ในกองผสม
แล้วก็มาให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยแหละเป็นคนมา
แต่ว่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันกลัวมาก
กลัวมากในการที่จะต้องลงทุนในตราสารทุน
บอกเฮ้ยมีหุ้นไม่เอาอะโอ้โห กลัว ใช่ใช่แต่ว่าเราเราน่าจะแบบว่าอยู่
หมื่นห้าเลย โดนภาษีอีก โอ้โดนภาษีอีก เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลย
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรต่างนานาอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะอย่างนักลงทุนตะกี้ที่เราบอกว่าให้มีข้อจำกัด
ไม่อยากจะรับความเสี่ยงมากนัก มีตราสารอะไรที่แนะนำให้นักลงทุน
จริงเนี่ยอยากจะแนะนำแต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับรับความเสี่ยงได้หรือเปล่านะคะ
ตอนนี้เนี่ยที่เขากำลังเป็นเทรนด์ก็คือว่าคนเนี่ยไปลงทุนกันเยอะมาก
คือตราสารกลุ่มที่เรียกว่า High Yield Bond High Yield Bond จริงๆชื่อมัน
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อให้มันดูเพราะขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าจังบอล โอ้โหชื่อไม่ค่อยเพราะ
แต่ว่าจังบอลเนี่ยจริงเนี่ยอยากจะเปรียบเทียบนิดนึงคือ
ของที่อย่าง junk bond เนี่ยเปรียบเทียบเหมือน junk food อย่างนี้ค่ะ
ชอบกินไหมคะ จริงเหรอคะแต่มันอร่อยนะคะ โอ้ไม่เอาอะ
กินเยอะไม่ได้ กินเยอะไม่ได้แต่มันอร่อยแต่อย่ากินถี่มาก ไม่ได้
ก็พวกเขาเรียกอะไรนะคะเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้คนก็ยังกิน
ถามว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมถ้าไม่ได้กินเยอะก็ไม่เป็นไร กินพอดี
ก็เช็คเช่นเดียวกันไอ้ High Yield Bond หรือ Junk Bond ที่เรากำลังที่ที่คนไปลงทุนเนี่ย
ก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนตอนนี้เนี่ยบอลยูของอเมริกาเนี่ย
มันอยู่ประมาณแค่ หนึ่งจุดห้า สิบ ปีใช่ป่ะคะแต่ว่าไอ้ high yield bond เนี่ยกลายเป็นว่า
มันได้ผลตอบแทนเนี่ยที่เป็นคูปองกลับมา
เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยพอย้อนกลับมาเป็นเงินไทย โอ้โหเยอะกว่าเยอะเลย นะ
โอเคอาจจะมีแบบว่าดิฟกันนิดนึงประมาณห้านิดหรืออาจจะลงมา
อะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งแบบว่าตอนนี้คนที่มีเงินค่อนข้างเยอะเขาไปลงเองเนี่ยได้
แต่ตอนเนี้ยกองทุนเนี่ยคุณปิ๊กถามมาก็ดีแล้วเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยพอดีว่ากองทุนบัวหลวงของเราเนี่ย
ก็คิดว่าเห็นว่ามันเป็นโอกาสเราก็เลยออกกองแบบนี้มา
ก็คือเป็นเรียกว่ากองบัวหลวงไฮยูบอล
เพราะงั้นอันนี้ก็คือเราเราไปลงเองหรือว่ายังไงครับผม
อันนี้ด้วยความที่เราต้องไปลงทุนในในอเมริกาซึ่ง time zone เนี่ยมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมไอ้คำว่า junk bond ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินจ่าย
บางทีเนี่ยเขาเคยมีปัญหาเมื่อช่วงที่อัตราดอกเบี้ย
ช่วงก่อนที่แบบว่ามันมีปัญหาเรื่องว่าเอ๊ะมีอาจจะกลัวว่าล้มละลาย
เขาก็เลยแบบว่ามีปัญหาทางการเงินนิดหน่อย

เพราะว่าโอกาสที่จะมีปัญหาน้อยลงแล้วเพราะเศรษฐกิจก็ดีขึ้น

ก็อันนี้ก็ฝากไว้แล้วตัวนี้ขายเมื่อไหร่
เดือนหน้าค่ะประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสาม
แต่ขายสำหรับผู้ลงทุนรายใหญ่ที่มีเงินเงินลงทุนเยอะนะคะ

แต่ครั้งถัดไปเนี่ยก็จะซื้อได้ในรู้สึกจะหนึ่งหมื่นบาทเป็นต้นไป นะครับ
ก็ไว้กระจายการลงทุนนะครับเพื่อเพิ่มผลตอบแทน
ผลตอบแทนที่ให้ดอกเบี้ยที่สูงหน่อย

ก็ กลับไปที่สถานีครับขอบคุณมากครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัตน์ด้วยนะคะ
บอกแล้วว่าตอนนี้ยังอุ่นใจได้อยู่นะคะ
แต่ที่แน่อย่าประมาทนะคะ
อย่างที่บอกว่าทางตอนนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
สสคเขาก็ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกัน
ที่เราเล่าไปเมื่อวานว่าลงประชามติ